ถึงเรื่องสาวนอกวงการดิฉันนึกถึงอีกคนนึง
เพราะว่ามีงานเข้าสำหรับสาวนอกวงการเหมือนกัน

แล้วเขาบอกว่าเป็นระดับคุณหมอ

คุณหมอผ่าต้องผ่าตัดอะไรหรือเปล่านะคะ

ไม่อยากจะให้คนข้างกาย

ตกลงข่าวนอกวงการที่กำลังเริ่มจะปลูกต้นรักกันเนี่ย
เป็นคุณหมอจริงหรือเปล่าและมีตัวตนจริงไหมค่ะ

ให้ผมได้มีคนคุยบ้าง
ให้ได้คุยแบบที่คนอื่นเขามีกันบ้าง
ทุกวันนี้ยังมีคนคนคิดว่าผมเป็นตุ๊ดอยู่เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดคิดอะไรไปไกลก็
ก็เหมือนกับมีคนคุยปกติดีแข็งแรงดี

มันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน
เพียงแค่บางครั้งเราอาจจะพูดเราไม่พูด
แค่ไม่อยากให้มี เรื่องเกี่ยวกับโซเชียล
ไปกระทบหลายฝ่ายหรือว่าอะไรอย่างนี้

บางครั้งแทนที่กำลังจะดีแต่ว่า
เกิดมีบางอย่างที่เกี่ยวกับโซเชียลไปทำให้
คนไม่ค่อยโอเคคิดมากบ้างอะไรบ้าง

ความรู้สึกตัวเองด้วยก็เป็นห่วงเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ค่ะนะคะให้ดิฉันทายพูดไปเลยค่ะ

ถ้ามันมาขุขระแบบนี้นะคะดิฉันก็เป็นกำลังใจให้เกรทละกัน
ไม่เป็นไรหรอกเขาเรียกว่ารายการงานดีแฟนคลับดีนะคะก็ขอให้รักกันนานๆนะคะ บางทีพี่แจ๊คเราต้องมองอีกทางหนึ่งหนทางเนี่ยความรักอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แต่ว่าข้างหน้าเดินต่อไปอาจจะเจอทุ่งลาเวนเดอร์ก็ได้
แบบลิฟต้าสิมิคะ